บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยจัดคู่รักนะคะ
ในแวดวงบันเทิงที่กันอยู่อยู่กันยาวนานมาก
แล้วก็คือความหวานไม่มีลดน้อยถอยลงไปเลยค่ะ
คู่แรกนะคะคู่นี้เราก็รอลุ้นเหมือนกันนะ

คู่ของพี่ณเดชน์แล้วก็น้องยายาค่ะ
ถ้าพูดถึงคู่นี้นะคะต้องยกให้เป็นคู่รักคู่ขวัญของวงการบันเทิงตัวจริงค่ะ
เพราะว่าเป็นพระเอกแล้วก็นางเอกสุดฮอตด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
ซึ่งเส้นทางความรักของพี่ณเดชน์และน้องยายา
เขาร่วมงานกันครั้งแรกจากละครเรื่องดวงใจอัคคณีเธอจำได้ไหม
ทางวิกพระรามสี่นะคะเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยภาพนี้
พี่แบร์ยังแบบว่าหน้าแบบตอบอยู่เลยนะตอนนั้น

ทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกครั้งในละครดัง
แล้วก็สร้างชื่อมากเกมร้ายเกมรัก
เรื่องนี้ฉันชอบมากระบทนางฟ้ากับสายชนไง

เออเพลงตาโอ๊ตปาโมดดังมากเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
แล้วต้องบอกว่านะคะชื่อของณเดชนยายาน่ะ
ติดตาตรึงใจแฟนทั้งบ้านทั้งเมืองจริงค่ะ

คู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงตั้งแต่บัตรนั้นจนถึงวันนี้ค่ะคุณผู้ชม

ยาวนานปีที่สิบสองแล้วนะคะ
แล้วต้องบอกว่าตลอดเส้นทางความรักของณเดชน์และยายาเนี่ย
ท่ามกลางเสียงชื่นชมของพี่น้องแฟนคลับค่ะ

แล้วก็เรามักจะได้เห็นโมเมนต์ของทั้งสองครอบครัวอยู่ด้วย
ร่วมกันในวันสำคัญเสมอเลยนะคะ
แต่ว่าคู่นี้เขาจะยอมเรียกว่าแฟนก็ต้องโอ้โหใช้เวลานานมาก
ดิฉันไปสัมภาษณ์หลายรอบมากนะคะ
และปีหลังมาเนี่ยนะคะก็เสียงเชียร์โอ้โหสนั่นจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะน้องยายาที่ให้สัมภาษณ์ได้ดูมา

เปิดใจนะบอกว่าเรื่องงานแต่งอะนะ
เราก็ถามก็บอกว่าพี่เรื่องงานแต่งรอได้
แต่ก็ไม่อยากรอนานนะคะพี่ณเดชน์
นานทีเราจะได้แบบได้ยินคำพูดแบบชัดเจนของน้องยายา
ความในใจของน้องว่าน้องรู้สึกยังไง
ถ้าแต่งแล้วอย่าลืมบอกพี่นะคะ
ส่วนคู่นี้นะคะก็หวานแล้วยาวนานไม่แพ้กันค่ะ
คู่ของพี่แดนวรเวทแล้วก็น้องแพตตี้อังสุมารินค่ะ

เส้นทางความรักของคู่นี้ก็ยาวนานไม่แพ้กันค่ะ

ซึ่งทั้งคู่เคยเล่านะคะว่าเจอกันในกองถ่ายซีรีส์เรื่อง

ตอนนั้นเนี่ยค่ะพี่แดนเป็นพระเอกแล้วน้องแพตตี้เป็นนางเอกค่ะ
แรกที่พี่แดนได้เจอน้องก็รู้สึกปิ๊งเลย
คือต้องพูดตรงตอนนั้นแพตตี้เนี่ยเขาเป็นขวัญใจหนุ่มอะนะ

คิตตี้เป็นคนน่ารักเรียบร้อยแต่งตัวง่าย
แถมที่สำคัญเหมาะกับพวกเรามาก

แล้วพี่แดนเนี่ยก็เป็นฝ่ายโทรศัพท์ไปจีบน้องแพตตี้ด้วยตัวเองค่ะ
เวลาผ่านมาหลายปีค่ะก็มีเพจนึงเนี่ยตั้งขึ้นมาเลยค่ะ
ทวงคืนน้องแพตตี้ค่ะแต่ท้ายที่สุดก็ไม่เป็นผลค่ะ
เพราะว่าหัวใจน้องแพตตี้ตอนนี้ก็มีพี่แดนครอบครองอยู่ค่ะ
แล้วเวลาคู่นี้เขาออกไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะดูแลกันดี
ค่ะ เพราะว่าพี่แดนเนี่ยเขาเป็นพี่เนาะโตกว่าน้องแพตตี้ก็เลยต้องดูแลหน่อยค่ะ
และล่าสุดค่ะเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ
แดนก็เคยให้สัมภาษณ์ไปด้วยว่าจริงก็พร้อมที่จะแต่งงานแล้ว
เพราะว่าถึงวัยแล้วพูดตรงก็อายุเยอะแล้ว

กรี๊ดพี่แดนตั้งแต่มัธยมเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แดนมีครอบครัวได้แล้วนะ
ใช่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องรอให้ทางฝั่งของน้องแพตตี้พร้อมด้วย
แต่ก็ไม่แน่หรอกนะคะ ไม่แน่หลังวาเลนไทน์อาจจะมีเซอร์
ใช่เพราะว่าช่วงหลังเขาลงรูปแบบหวานกันมาก
แล้วไม่ได้ลงรูปให้ตัวเองนะทั้งสองบ้านพ่อแบบไปกินข้าวด้วยกัน
หาเลิกหรือเปล่ารอลุ้นต่อไปค่ะ
ปิดท้ายที่คู่รักคู่นี้นะคะเป็นคู่รักสายแกล้งค่ะ
นิววงศกรแล้วก็น้องนาวที่สานาทค่ะ
ต้องบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่เนี่ยเดือนนี้แหละค่ะ
เป็นเดือนแห่งความรักใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเดือนที่ครบรอบที่ทั้งคู่คบกันมา
ปีเต็มคือแป๊บเดียวอะ
ซึ่งถ้าใครติดตามคู่นี้นะคะ จะเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
นอกจากความหวานของทั้งคู่ที่หมั่นเสิร์ฟให้แฟนได้ฟินกันแล้วค่ะ
เรื่องการแกล้งกันหยอกกันเนี่ย
คู่นี้เขายืนหนึ่งจริงทั้งถ่ายรูปหลุดหลุด
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นทางฝั่งของพี่นิวเนี่ยค่ะ
จะเป็นคนแกล้งน้องนาวนะคะ
ล่าสุดนะคะพี่นิวถึงเอ่ยปากถึงขั้นเอ่ยปากแมนเลยนะคะว่า
ผมนี่แหละเป็นฝ่ายชอบแกล้งน้องเอง

พูดง่ายคือคนละชั้นกันมันแกล้งกันไม่ได้ครับแบบ
คนละรุ่นกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมแกล้งเขาแล้วเขาแบบ
มันดูน่ารักดีผมก็เลยชอบชอบที่จะแกล้งน้อง
ชอบที่จะเซอร์ไพรส์ชอบที่จะทำให้เขาแปลกใจ
เราต้องดูสิเราต้องดูจังหวะว่า
ไม่ใช่แบบเราจะแกล้งเขาได้ตลอดเวลา
เรารู้ว่าเรื่องไหนที่ทำได้
เรื่องไหนที่เราเคยพลาดทำมาแล้วแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เราก็ไม่ทำอีก แหมนะคะ เป็น คู่ที่ชอบแกล้งกันสุดๆนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเรือนขวัญเจอแบบหนุ่มหรือมีแฟนนะนะชอบ แกล้งแบบนี้ทำไงคะ อืม ค่ะ โอ้ยเอาคืนสิคะอย่าไปเออเอาปล่อยไว้ค่ะ หรือว่าทำเราควรจะทำตัวแบบน่ารักน่ารักโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยดีไหมหรือยัง ไงดีไม่ไหวอะ ไม่ไม่แอปแล้ว เออ เป็นการเติมความหวานให้กันนะคะก็อย่าซีเรียสนะคะคุณผู้ชม หรอแต่ ได้ ไหมพอไหวไหม น่ารักแหละเป็น ตัวของตัวเองก็ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะอืม